ส่วนเกมสำคัญนะครับในช่วงสุดสัปดาห์นี้ครับ
นั่นก็คือการเปิดบ้านพบกับอินโดนีเซียของทีมชาติไทยในการแข่งขันอาเซียนครับ
ล่าสุดสรวัตรเดชมิตรนะครับก็มีการทำคลิปที่จะเชิญชวนแฟนนั้นเข้ามา
ให้มาด่านักฟุตบอลในสนามนะครับ
อันนี้เป็นคำพูดที่เหมือนกับว่าเรียกแขกแต่เป็นการเรียกแขกแบบสร้างสรรค์นะครับ
เพราะว่าสารวัตรบอกว่าแฟนบอลในเกมแรกค่อนข้างจะน้อยครับ
ก็เลยมีการทำคลิปโปรโมทขึ้นมาเรื่องของบัตรครับ
ขณะนี้เนี่ยขายไปแล้วนะครับ สองหมื่นสามพันสามร้อย ใบ
แล้วก็ยังเหลือบัตรอยู่อีก สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย ใบ

โซนอื่นครับยังเหลือบัตรอยู่พอสมควร
ส่วนบัตรของกองเชียร์อินโดนีเซียครับ
ได้ประสานบัตรเข้าชมให้กับแฟนฟุตบอลแล้วจำนวน ห้าพัน ใบด้วยกัน

เชิญชวนแฟนบอลให้เข้ามาชมเกมในสนามกันมากครับ

เหมือนที่มาเลเซียที่อินโดเนี่ยเขามีกองเชียร์มาชมกัน

เขาไม่ได้มองว่าเจอทีมที่อ่อนกว่า

แคมป์ก็บอกได้ว่าอยากได้ยินเสียงจากรอบสนาม

หรือว่าคนที่อาจจะ ดุว่านักฟุตบอลนะครับ

ก็อยากให้ซื้อบัตรเข้ามาด่าในสนามก็ได้ครับ

เราลงไปทำหน้าที่เราก็เหนื่อยมากพอแล้ว
เราอยากจะได้ยินเสียงจากรอบสนามอะ
เสียงจาก พวกคุณอะ

เพราะผมโดนโดนวิจารณ์ในเรื่องของอาจด่านู่นนี่นั่น
พี่เย็นไปถามอะไรอย่างเงี้ย

ถ้ามันด่าแล้วแบบทำให้กูวิ่งเก้าสิบนาทีอะไรอย่างเงี้ย

ผมก็จะไปขอบคุณพวกคุณนะ
อันนี้ชัดเจนมากนะครับก็อยากให้แฟนนั้น

ต้อนรับอินโดนีเซียที่ราชมังคลากีฬาสถานในวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ